เราจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบ ที่ร้านธงฟ้าในจังหวัดต่างครับ
ทั้งที่พังงาทั้งที่นครสวรรค์
ไปดูกันหน่อยนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง

นี่หน้าร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองพังงานะคะ
เขาก็เอาหน้ากากอนามัยมาจำหน่ายที่ร้านทงฟ้า

แล้วประชาชนก็ต้องมารอต่อแถวซื้อกัน
เมื่อก่อนตอนแรกเขาจะมาขาย สิบ ชิ้น ยี่สิบห้า บาท

หมายความว่าห่อนึงมีแค่สี่ชิ้น

เพราะว่าตกชิ้นละสองบาทห้าสิบตังค์อยู่แล้ว

ใช่ค่ะคนที่มารอต่อคิวส่วนใหญ่ก็อยากซื้อหน้ากากอนามัย
เขาบอกว่ากลัวโรคโควิดสิบเก้าขายแป๊บเดียวค่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ร้านค้าทั้งสองแห่งที่เปิดขายหน้ากากอนามัยเนี่ยนะ ที่มีอยู่ประมาณสัก สองพัน ชิ้น
ชิ้นมาแบ่งห่อละแพ็คละสี่ชิ้นก็ได้ทั้งหมดห้าร้อยแพ็ค
แป๊บเดียวคุณสืบสกุลหมดเกลี้ยงเลยทั้งสองจุดเลยนะคะ
ยังไม่ถึงปลายแถวเลยคนปลายแถวบางทีก็ไม่ซื้อไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะแล้วคือปริมาณมันไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
อันนี้คือที่พังงาส่วนที่นครสวรรค์ค่ะเขาก็ขายหน้ากากอนามัยที่ร้านทงฟ้า
นี่เขาขาย สาม จุดนะ มีที่ร้านเทพธัญญะ แล้วก็ที่ธกสนครสวรรค์ รวมถึงร้านวิบูลย์พันธ์
จุดเขาจะเปิดจำหน่ายหน้ากากอนามัยทงฟ้าสองรอบ
รอบแรกคือตอนเก้าโมงเช้ากับรอบสองก็คือตอนบ่ายโมงตรง
แต่ละจุดเขาก็จะขายเหมือนกันแพ็คหนึ่งก็มีสี่ชิ้น
ซึ่ง สี่ ชิ้นเนี่ยเขาจะขายราคา สิบ บาท แล้วจำกัดด้วยนะ หนึ่ง แพ็คต่อ หนึ่ง คน
เขาจะจำหน่ายจุดหนึ่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบแพ็ค
เมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่าขายรอบเก้าโมงกับรอบบ่ายโมง
โมงก็ขายไป๑๒๕แพ็คบ่ายโมงก็ขายอีก๑๒๕แพ็ค
ส่วนพื้นที่อื่นยังไม่มีหน้ากากอนามัยส่งมา
ทีนี้เสียงสะท้อนจากประชาชนที่เขามารอซื้อหน้ากากอนามัย
เขาก็บอกมานะคะบอกว่าอยากให้รัฐบาลช่วยจัดส่งหน้ากากอนามัยมาขาย
เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนเขาต้องการใช้อย่างต่อเนื่องทุกวันด้วย
จริงภาครัฐพยายามที่จะให้ร้านทงฟ้าทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ร้าน
เป็นจุดจำหน่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่ามีบางร้านสินค้าก็หมดแล้วก็ไม่ได้รับการจัดสรรให้แล้วนะครับ
ดังนั้นสามารถเช็คได้ว่าที่ไหนยังพอมีขายได้

ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของกรมการค้าภายใน
ห้าหกเก้า หรือว่าสอบถามไปยังพาณิชย์จังหวัดของท่านได้นะครับ

คือก็จะมีชุมชนอยู่ผู้นำชุมชนเขาก็จะประกาศ
พอประกาศปั๊บว่าหลังแปดโมง
เดี๋ยวร้านทงฟ้าที่มีอยู่แถวนี้สองร้านเขาจะเริ่มขาย
คนไปต่อแถวแบบว่าขดเลยใช้คำว่าขดเลย
เป็นงูเลยนะ ใช่คนไปต่อแถวเยอะมาก

ก็ต้องรอดูนะฮะว่าสินค้ามันจะเข้าสู่ร้านทงฟ้ากระจายได้แค่ไหนนะครับ